ชมไปย้อนรอย ยี่สิบ ปีมหากาพย์ทุจริตนะคะ
สำหรับการขจัดปัญหาทุจริตให้หมดไปเนี่ยค่ะนอกจากการทำงานขององค์กรอิสระแล้ว
ประชาชนเองก็ต้องไม่เฉยเมยร่วมแจ้งเบาะแสนะคะ
เพราะว่าการต้านทุจริตเริ่มได้ที่ตัวเราวันนี้ค่ะ
จะพาคุณผู้ชมไปย้อนรอยมหากราบการทุจริตที่เคยเป็นคดีดัง
ในช่วงสองทศวรรษที่ผ่านมาติดตามเรื่องนี้จากรายงานได้เลยนะคะ
สภาพโครงการบ่อบำบัดน้ำเสียตำบลคลองด่านจังหวัดสมุทรปราการที่ถูกทิ้งร้าง
เป็นร่องรอยมหากาพย์การทุจริตที่สำคัญในรอบ ยี่สิบ ปี
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ปปช.พบว่านายวัฒนาอัศวเหม
อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมพวกผลักดันให้ผู้รับเหมาในเครือข่ายกว้านซื้อที่ดิน
และนำมาขายให้ราชการในราคาที่สูง บางแห่งเป็นพื้นที่ป่าสงวน
และการทำสัญญาว่าจ้างไม่ชอบด้วยกฎหมาย มีการเอื้อประโยชน์
ด้วยการทำงานของปปช คดีนี้นายวัฒนาและพวกถูกตัดสินจำคุก สิบ ปี
อดีตข้าราชการระดับสูงต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนกว่าหมื่นล้านบาท
คดีทุจริตซื้อรถและเรือดับเพลิงมูลค่า หกพัน ล้านบาท นับเป็นคดีฮั้วครั้งใหญ่ที่สร้างความเสียหายอย่างชัดเจน
จากการทำงานของปปช ศาลได้พิพากษาจำคุกนายประชามาลีนนท์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและผู้เกี่ยวข้อง
ฐานฝ่าฝืนระเบียบการจัดซื้อ เอื้อประโยชน์ ทั้งที่สินค้ามีผู้ผลิตหลายราย จัดซื้อได้ตามวิธีการปกติ และสามารถผลิตได้ในประเทศ
คดีนี้อนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศยังให้เอกชนจ่ายค่าเสียหายกว่า เจ็ดร้อย ล้านบาท
ภายหลังพบว่าทางการพม่าได้สั่งซื้ออุปกรณ์จากบริษัทในเครือของครอบครัวชินวัตร
ศาลฎีกาจึงพิพากษาจำคุกนายทักษิณสามปีไม่รอลงอาญา
สนับสนุนโดยกองทุนปปช.